แต่ว่าเขาว่ากันว่าแต่งหน้าผิดชีวิตเปลี่ยน
จริงค่ะคุณผู้ชมคงอาจจะเคยเห็นกันมาแล้วนะ
เมื่อสองสามวันก่อนในโลกโซเชียลแชร์กันเยอะมากเลย
สำหรับคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะคะที่จัดงานแต่งงาน
แล้วปรากฏว่าแต่งหน้าผิดชีวิตมันเปลี่ยนมากเลย
แล้วเธอก็มีการโพสต์แชร์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีทีมช่างแต่งหน้าทำผม
ที่มีจิตอาสาเนี่ยนะคะเดินทางลงพื้นที่ไปช่วย
พร้อมกับถ่ายภาพแบบนี้สวยให้เธอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผู้คนในโลกโซเชียลก็พากันชื่นชมมากมาย
นี่คือภาพเซตใหม่แล้วสวยไหมคะ
สวยครับสวยงามทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะ

บ่าวสาวนี้นะคะเป็นชาวจังหวัดชายนาฏค่ะ
โด่งดังในโลกออนไลน์อย่างที่ดิฉันบอก
เจ้าสาวนะคะก็คือนางสาวดาริกากลิ่นกุหลาบ

ได้รับเสียงชื่นชมแล้วก็ยินดีจากเหล่าผู้คนในโซเชียลมีเดียมากเลยนะคะ
รวมถึงภาพถ่ายอันนี้เรียกว่าภาพถ่ายรีเวดดิ้งแล้วกัน

เพราะว่าถ้าเป็นพรีเนี่ยมันจะเป็นก่อนแต่งงาน

อันนี้คือเขาแต่งงานไปแล้วก็คือภาพเก่าที่ลงวัน

งานแต่งงานและภาพด้านล่างก็คือภาพที่มีทีมจิตอาสามาแต่งหน้าให้

ดีแล้วล่ะเขาปรับเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นก็ดีแล้ว

ถูกต้องคุณอยากแต่งสองครั้งเหรอคะ?

มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้หญิง
นี่ไง ก่อนที่เขาจะ มารีเวดดิ้งวันนี้ใช่ไหม เราก็ต้องรู้สึกกันบ้าง

ก็ทั้งหมดนี้นะเป็นฝีมือของทีมช่างแต่งหน้าทำผมมืออาชีพนะคะ
ที่เข้าไปสารฝันให้กับคู่บ่าวสาว
โดยช่างกลุ่มนี้เขาบอกว่าพากันเดินทางจากจังหวัดนนทบุรี

ซึ่งเรียกได้ว่าไปจัดเต็มให้ถึงบ้านเลยค่ะ

ทำให้ฟรีไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ
เพราะว่าทีมช่างเนี่ยเขาบอกว่าเข้าใจดีว่าการแต่งงานเนี่ย
มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มันเป็นครั้งเดียวในชีวิต

ก็เลยอยากให้เป็นความทรงจำที่ดีติดตัวไปตลอดนะคะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของเจ้าสาวกันค่ะ
คือวันนี้มีพี่ๆทีมงานดีค่ะ มาสานฝันต่อให้ ไม่คิดว่าจะได้ชุดอลังขนาดนี้ ก็ตามจริงแล้วคือไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่าคือพวกพี่เขามาให้จัดเต็มแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ ตื่นเต้นยังไงฮะวันนี้ตอนนี้เห็นหน้าตัวเองยัง ตื่นเต้นยังไง คือ

ยวเคยเห็นแม้แต่หางตาเลยค่ะ คือแบบอยากเห็นตัวเองมากๆเลยตอนเนี้ยคือครั้งหนึ่งในชี
ที่แบบแต่งองค์ทรงเครื่องแบบได้ขนาดเนี้ย

กันทึ่งนะกับความสวยงามที่ใน

คุณดูภาพนี้มันต่างจากภาพวันงาน

แต่การแต่งหน้าตอนแรกเนี่ยมันจะอาจจะ
มีความผิดพลาดบ้างเล็กน้อย
เออแต่พอได้ทำการปรับแต่งให้มันถูกต้องแล้วนี่เป็นไง
คือเขาต้องบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยนะ
มันเป็นการที่ทำให้คนเรามีความมั่นใจ

งานแต่งงานทั้งทีมันออกมาเป็นแบบนี้คุณ
แต่เจ้าสาวเองเขาก็มีทัศนคติที่ดีมากเลยนะ

เพราะว่านี่เป็นวันสำคัญในชีวิตของเขานะ
ซึ่งฝ่ายเจ้าสาวนะคะเขาได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวที่ตัวเองเนี่ย
ข้างเสียความรู้สึกในการทั้งเช่าชุดแต่งงานพร้อมกับแต่งหน้า
ซึ่งเป็นการแต่งหน้าที่ออกมาเขาบอกว่าแย่มากเลย
ชาวเน็ตก็ไม่พอใจก็เลยมีการแชร์เรื่องราวนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมากนะคะ
ก็เลยกลายเป็นวลีเด็ดชั่วข้ามคืนว่าแต่งหน้าผิดชีวิตเปลี่ยน
ล่าสุดนะคะฝ่ายเจ้าสาวเขาบอกเรื่องราวที่เธอโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กก็คือ
เธอต้องการที่จะเตือนสติให้ทุกคนคิดดีก่อนที่จะตัดสินใจ
เลือกช่างแต่งหน้าเข้ามาจัดการวันสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ
และดิฉันชอบตรงนี้มากคือเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ได้คิดที่จะเปิดเผยชื่อร้านนะ
ว่าร้านนั้นคือร้านอะไรนะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้เรื่องราวมันบานปลายอะไรไปมากกว่านี้
ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็เรื่องของการแต่งหน้าแน่นอนแล้วมันสำคัญ
แต่ว่าจริงแล้วสวยจากภายในแหละดีที่สุด